ทุกวันเลย อันนี้เจอทุกวันนี้ยังนะหลุดรอดไปได้ยังไงเนี่ย

เนี่ยแต่กรณีนี้ที่จะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นกับพิธีกรคนหนึ่งคุณต้นอ้อ
แล้วเขาให้คุณต้นอ้อโอนตังค์ล้านหนึ่งไปให้ตรวจสอบ
ปรากฏเธอโอนไปจริงเงินศูนย์หายไปเลยนะคะล้านหนึ่ง
ทำให้คุณต้นอ้อถึงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อไปฟังที่เขาคุยกันค่ะ
ออกไปแล้วใช่ไหม มันก็ขึ้นเวลาเนี่ย มัน มันถอนไม่ได้ค่ะ มันต้องไปถอนที่ตู้ตู้ เอ ที เอ็ม เหมือนที่เขาบอกอะค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้สารวัตรก็คือเป็นคนบอก
กับคุณเองว่าบัตรเครดิตตอนนี้สารวัตรเขาก็เก่งในด้านตรงนี้อยู่
ไหมครับ อ่าสารวัตรสารวัตรได้ค่ะ อ่าเดี๋ยว
ครับผม พันตำรวจตรีนะครับ
เป็นสารวัสสืบสวนสอบสวนที่สพเมืองระนอง
ตอนนี้ทางผู้บังคับบัญชาผมเนี่ยนะครับได้แจ้งว่า
ให้ทำการช่วยเหลือคุณในการตรวจสอบกับทางปปงถูกต้องไหม
เนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงนะให้ฟังแค่บางช่วง
แล้วเห็นไหมตัวละครมันไม่ได้มีมากกว่าหนึ่งไงคุณผู้ชมพี่เบิร์ต
เพราะว่าเขามีการแบบโอนสาย
เดี๋ยวให้สารวัตรมาคุยนะครับเดี๋ยวนั่นนี่

ใช่ค่ะทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยคนที่ตกเป็นเหยื่อ
อย่างคุณต้นอ้อพัทธิมาโกมลบวรกุลเนี่ยนะคะ
ก็หลงเชื่อต้องบอกก่อนนะว่าคุณต้นอ้อเนี่ยเขาเป็นพิธีกรรายการทีวี
แล้วเอาจริงเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อ

ฉากจะช่วยเหลือแต่ก็จะขออายัดเงิน
คุณต้องโอนเงินในบัญชีมานะให้ทางเราตรวจสอบให้ปปงตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินคุณเนี่ยไม่ได้มี
ไม่ได้เป็นเงินผิดกฎหมายเดี๋ยวเราจะโอนเงินกลับคืนไปให้
คุณไม่ต้องห่วงเลยทีนี้คุณต้นอ้อเชื่อ
คือเธอก็อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจไง อยากจะให้ปปงพิสูจน์ใช่
เออแต่คุณผู้ชมคะมันไม่มีหรอก
ที่ต้องโอนเงินมาแล้วมันจะตรวจสอบได้ว่า
เงินนั้นมันเป็นเงินสีเทาเงินไม่บริสุทธิ์หรือเปล่า
คือพอโอนไปแล้วมันก็เอาไปเลยค่ะ
ทีนี้พอคุณต้นอ้อรู้ว่าโดนหลอกก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ทางเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้คุณต้นอ้อก็มีการเอาหลักฐานไปแจ้งความที่
สอนอทองหล่อด้วยแล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่ามีสายโทรมาจากกรมศูนย์นะ
ว่ามีพัสดุมีพัสดุผิดกฎหมายส่งไปเมืองนอก

มันเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนี่ส่งผ่านทางจังหวัดระนอง
แล้วบอกเป็นเลขพัสดุมาหมดเลย
ทีนี้ ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
ที่คุณต้นอ้อเริ่มแบบเอกใจเพราะอะไร
คุณต้นอ้อเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบส่งของไปต่างประท่งต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะพอคนร้ายทำทีโอนสายไปที่สพเมืองระนอง
แล้วก็ขู่ด้วยนะถ้าเกิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

Add ไลน์เลย add ไลน์มาแล้ว video call หากันจะสอบสวนเอาเห็นหน้า
คือคุณต้นอ้อบอกว่าเห็นเห็นหน้าคนร้ายแต่เห็นแบบแวบเดียว ทีเนี้ยก็เลยถามไงว่าคุณต้นอ้อ คือคือคุณต้นอ้อเชื่อเลยเหรอคุณต้นอ้อก็เล่าให้ฟังอืม
ว่าจริงยังถามเขาไปเหมือนกันว่าอ้าวแล้วดิฉันจะรู้ได้ยังไงคะว่าคุณเป็นตำรวจจริง

มันส่งบัตรข้าราชการตำรวจมาให้

แล้วคุณผู้ชมเป็นบัตรของผู้กำกับที่สพเมืองระนอง

นี่คือหมายจับนะของสารอาญาจังหวัดระนอง
แล้วตัวคุณต้นอ้อเองก็ยืนยันว่า
เฮ้ยเนี่ยพอโดนแบบนี้
โดนขู่ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย
จะตั้งข้อหาขัดขืนคำสั่งแล้วก็หมินประมาทเจ้าพนักงาน
นี่ไงคุณต้นอ้อก็เลยจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
โดยการโอนเงินไปให้ปปงตรวจสอบตามที่คนร้ายบอกเลย
เสร็จแล้วปั๊บก็โอนไปค่ะครั้งนึงเนี่ยโอนไปประมาณสามแสน
โอนไปทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งหนึ่งล้านบาท
แล้วก็ยอมรับด้วยนะว่าจริงก็เคยได้ยินนะคะ
เพราะว่าเราเองทำธุรกิจต่างประเทศจริงด้วย
แล้วพอเขาเอาข้อมูลแบบนี้มาเราก็เลยหลงเชื่อ

ซึ่งตอนนั้นคือเราก็กลัวมากแล้วอะค่ะ
ก็เลยโอนไปทั้งหมดเลย ก็เป็นจำนวนเงินเป็นล้าน
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ารูปแบบที่เขามาหาเราเนี่ยจะมารูปแบบไหนแล้วบังเอิญว่าจุดนั้นมันเป็นจุดอ่อนของอ้อพอดีซึ่งเป็นจุดที่
เราแบบเคยมีประสบการณ์ที่แบบคนแอบอ้างชื่อเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี เราก็เลยคิดว่า
แบบมันคงเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลยไม่ได้เอกใจ
แล้วบัญชีที่คุณต้นอ้อโอนไปเนี่ยเป็นบัญชีใคร
มันชื่อบัญชีนางสาวสิตาครับ
ธนาคารเกียรตินาคินชื่อบัญชีเต็มๆคือนางสาวพนัสสสิตาสัชชาพงศ์
ขณะนี้บัญชีนี้เนี่ยมีการอายัดไปแล้วนะครับ
วันที่เธอไปแจ้งความเนี่ยมีคนตกเป็นเหยื่อเหมือนเธอเลย
คนถูกหลอกจากคนร้ายคนเดียวกัน

แต่คนละบัญชีบางคนนั้นหนักกว่าคุณต้นอ้อยอีก

ทีนี้ บัตรที่เขาโอนที่เขาส่งมาให้
คุณผู้ชมนี่เราตามเจอตัวแล้วนะ
คือพันธุ์ตำรวจเอกพรพรมจักษุรักษ์ค่ะ

รูปที่คนร้ายเอาไปใช้มันเป็นรูปของผมจริง
ตำแหน่งก็ตำแหน่งผมจริง
แต่พี่เบิร์ตเลข สิบสาม หลักในบัตรอะมันไม่ใช่เลข สิบสาม หลักในบัตรประชาชนของผมจริงๆ เอออันนี้คือเลขไม่ตรงลายเ อ่า
ของผู้กำกับก็คือลายเซ็นของผู้การภาคเจ็ด ทีเนี้ยพอเป็นแบบนี้จริงๆทางสภ.อืมเมืองระนองเนี่ยเขาทราบข่าวมาระยะหนึ่งแล้วนะว่ามีคนเอาชื่อโรงพักเอาชื่อของผู้กำกับไปแอบอ้าง อะผู้กำกับเองก็ลงบันทึกประจำวันไว้คือทำได้เพียงเท่านี้ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเอ๊ะบัญชีที่ผู้เสียหายโอนเงินไปเนี่ยมันเป็นบัญชีของใครอะไรยังไงมันก็เลยตรวจสอบไม่ได้ เออพอความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยว อา อืม ครับ

เหมือนเหมือนหมอดูบางคน เออนะฮะ ธุรกิจต่างประเทศกรณีนี้
ตกใจดิเพราะว่าเคยเอาไปใช้แต่ว่าจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่ง
แล้วน้องเนี่ยมันเป็นตำรวจภูทรภาคแปด
ไม่ใช่ภาคเจ็ดฉะนั้นบัตรเนี่ยมันปลอมชัดเจน
แต่อันนี้มันก็นะมันก็ต้องรู้ลึกไปอีก
คือบางคนไม่รู้ไม่ผิดนะนะฮะ
แต่อย่างผมรู้เพราะผมอ่านข่าวเราก็เลยรู้
แต่ว่าบางคนก็นะต้องมีสติครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าหลงเชื่อเลยคุณผู้ชม
มันไม่มีวิธีการที่แบบโอนตังไปให้ตรวจสอบนะ